วันละเป็นหมื่นบาทนะครับ ก็มีวิธีการที่น่าสนใจ
นอกจากนี้ก็คือว่า มีการบรรจุอยู่สอง

คือผู้ต้องหาเนี่ยจะใช้วิธีการบรรจุภัณฑ์
แล้วก็ใช้วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างในพื้นที่ใกล้ๆ

อันนี้มีการส่งออกต่างจังหวัดด้วยไหมครับ มีต่างจังหวัด
หวัดครับทั้งบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดพิษณุโลก ใช่ครับไปรษณีย์เอกชน ไปรษณีย์เอกชนเหรอครับ ทำมาเราทำนานเท่าไหร่แล้วครับ

เขาบอกไหมเงินที่ได้เอาไว้

ไม่มีอาชีพครับ ก็เปิดห้องแล้วก็บรรจุ
อืม แล้ว อืมตามขาลงมาแล้ว